ถูกเผานั่งยางอยู่กลางสวนลำไยเลย
แล้วก็คือกำลังเร่งสืบหากันอยู่ว่านุ่มปริศนา
คนที่ถูกเผานั่งยางคนนี้เป็นใครนะคะตำรวจก็
เร่งสืบหาตัวคนร้ายเหมือนกันแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
คือนำตัวผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบสวน
แต่ปรากฏว่าทุกคนปฏิเสธหมดนะคะ

เกิดขึ้นที่สวนลำไยบ้านจักรคำพิมุกนะคะ
ที่หมู่เจ็ดตำบลต้นทงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนค่ะ
ระหว่างที่คนขับรถแบ็คโฮเขาขี่รถจักรยานยนต์
จะกลับไปกินข้าวที่บ้านช่วงพักเที่ยงเมื่อวาน
แล้วเขาก็ไปพบหัวกระโหลกมนุษย์ถูกเผาค่ะ
อยู่ห่างจากถนนในสวนลำไยเข้าไปประมาณร้อยเมตร

บอกว่าช่วยแจ้งตำรวจหน่อย
ตำรวจสภเมืองลำพูนก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ

ศพนี้เพิ่งถูกเผาใหม่เลย
ลักษณะนอนหงายไหม้เกรียม
เหลือแต่หัวกระโหลกสีขาว
ก็คาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเป็นผู้ชาย
ส่วนเชื้อเพลิงที่คนร้ายใช้ก็จะมีท่อนไม้และยางรถยนต์นะคะ
นอกจากนี้ยังพบร่องรอยของการลากศพมาจากริมถนนด้วย

บริเวณกระท่อมข้างบ่อปลามีรอยหยดเลือด

พบร่องรอยการนำอะไรบางอย่างไปทิ้งที่สระน้ำ
จึงประสานนักประดาน้ำงมค่ะ

คาดว่าคนร้ายน่าจะใช้ผ้าใบสีฟ้าที่กระท่อมห่อและลากศพไปเผา
เพราะว่าตามถนนใกล้จุดเกิดเหตุเนี่ยมีเศษผ้าใบร่วงด้วย
คือโอ้โหทิ้งหลักฐานเอาไว้เพียบเลยนะ
ต่อมาในเกตธีรัญรัตน์อายุห้าสิบเก้าปีเดินทางมาดูที่เกิดเหตุ
พบว่ารถจักรยานยนต์คันนี้เป็นของลูกชายค่ะ
คือนายวุฒิไกรฮิรัญรัฐอายุสามสิบเจ็ดปี
หายตัวออกไปจากบ้านช่วงสามทุ่มของคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตัวแม่ของนายวุฒิไกรบอกว่าก่อนลูกชายจะหายไป
มีเพื่อนโทรศัพท์มาหาก่อนจนกระทั่งมาพบเป็นศพเนี่ยค่ะ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของร้านค้าใกล้บ้านผู้ตาย
เนี่ยค่ะก็พบภาพว่าผู้เสียชีวิตประมาณสามทุ่มเนี่ยขี่จักรยานยนต์คันดังกล่าวออกมาแค่คนเดียวนะคะ
ความคืบหน้าเราก็มีนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย
ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาตำรวจสภเมืองลำพูนมีการเรียกสอบเจ้าของกระท่อมค่ะ
เป็นชายวัยห้าสิบเจ็ดปี
รวมทั้งเพื่อนสนิทของผู้ตายอีกสองคนมาสอบสวน
เรื่องต้นทางเจ้าของกระท่อมบอกว่ารู้จักผู้ตายว่าเป็นคนในหมู่บ้านเท่านั้นไม่ได้สนิทกัน
ตอนที่ทราบข่าวตนเองก็เข้าไปดูศพผู้ตายพร้อมกับชาวบ้าน
และก่อนเกิดเหตุยืนยันไม่ได้เจอกับผู้ตายแต่อย่างใด
ส่วนนายวรอายุสี่สิบปีเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของผู้ตาย
บอกว่ามีการโทรคุยกันกับผู้ตายจริงช่วงประมาณสามทุ่มค่ะ
เมื่อไหร่เนี่ยจะมาเลี้ยงเหล้า

โทรหากันนัดจะมากินเหล้าแต่ก็ไม่ได้มาเขาว่าอย่างนั้น
จนกระทั่งมาทราบข่าวว่าเพื่อนเนี่ยเสียชีวิตอ๋อนอกจากนี้ยังมีอีกคนนึงค่ะ
อดีตดาบตำรวจนายหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของสวนลำไยก็ถูกเรียกมาสอบถาม
เขาให้ข้อมูลว่าช่วงเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมเข้าไปที่บ่อปลา
ให้อาหารปลาตามปกตินี่แหละไม่ได้เจอผู้ตาย
ไม่ได้ติดต่อกับผู้ตายมานานแล้ว จากนั้นตำรวจค่ะ
ก็คุมตัวไปตรวจคนที่บ้านด้วยโดยขอความร่วมมือไม่ให้ผู้สื่อข่าวติดตามไปนะคะ
ตอนนี้ก็ถือว่ายังอยู่ระหว่างกระบวนการสืบสวนรวบรวมหลักฐานค่ะ
จะได้สืบหาตัวคนร้ายรวมทั้งสาเหตุว่าทำไมถึงมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นด้วยนะคะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเรานำเสนอกันต่อไปค่ะ
ค่ะแต่ว่าได้ข้อมูลเยอะแล้วนะคะถือว่าเป็นข้อมูลที่ มีสามารถหาได้ถึงใครที่มาทำแบบนี้ได้ค่ะ
รอการสืบสวนนะคะ ให้เวลาตำรวจหน่อยเนาะ